คุณผู้ชมคะตำรวจสพบังปะกงจังหวัดฉะเชิงเซาได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีเหตุทะเลาะวิวาดกันถึงขั้นเนี่ยนะคะยิงกันตาย
เสียชีวิตอยู่ที่หน้าร้านขายของชำเสียชีวิตไปหนึ่งศพนะคะ
คือที่ร้านขายของชำเขาให้ข้อมูลว่ามือยิงกับผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย
ก่อนหน้านี้ก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่ในร้านนั่งคนละโต๊ะนะคะ
แต่มีปากเสียงกันทะเลาะกันแล้วคนที่ยิงเนี่ยเหมือนกับผู้จาให้ของลับอีกฝ่ายนึง
อีกฝ่ายนึงเขาโมโหฝ่ายผู้เสียชีวิตเนี่ยนะก็ไปทำร้ายร่างกายกัน
คนที่ยิงสู้ไม่ไหวออกไปจากร้านไปเอาปืนมาย้อนกลับมาอีกรอบแล้วยิงเลย
เขาเรียกกันว่าสอทอเปี๊ยกนี่ค่ะ
หน้าร้านขายของชำในหมู่สิบเอ็ดอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
ทางกองพิสูจน์หลักฐานแพทย์โรงพยาบาลบางประกง
กู้ภัยฉะเชิงเซาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
หน้าร้านพบศพนายเวหาปัดมาหรือในแจ๊ค
อายุสามสิบสี่ปีชาวจังหวัดเพชรบูรณ์
เสียชีวิตนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่หน้าร้านขายของชำค่ะ
สภาพศพคือถูกยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัด
หัวไหล่หนึ่งนัดราวนมขวาหนึ่งนัดสี่ข้างซ้ายสองนัด
สะโพกหนึ่งนัดขาซ้ายสองนัดโอ้โหคุณผู้ชมค่ะ
นับรวมรวมแล้วเนี่ยแปดนัดนะคะครับนี่ค่ะ
ก็นอนเสียชีวิตอยู่แบบนี้ท้ายรถกระบะอีซูซูสีแดง
ทะเบียนบ่อใบไม้นอนหนูเก้าหนึ่งแปดเจ็ดสะแก้วนะคะ
ปลอกกระสุนขนาดจุดสี่ห้าหนึ่งปลอกตกอยู่ที่พื้นท้ายรถ
ส่วนอีกสามปลอกอยู่ที่ท้ายกระบะตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
รู้ตัวคนก่อเหตุนะคะเพราะว่ามีพยานมีคนเห็นเหตุการณ์เยอะ
คนก่อเหตุชื่อว่านายวัฒนพงศ์อำพลชัยหรือสอทอเปียกอายุหกสิบห้าปี
เป็นประธานสภาเทศบาลตำบลบางปะกงค่ะเขาเรียกกันสทเปี๊ยกสทเปี๊ยกเนี่ยนะคะ
คนที่ให้ข้อมูลได้เป็นอย่างดีก็คือลูกสาวเจ้าของร้านขายของชำอะค่ะ
ก็คือลูกสาวเจ้าของร้านที่เป็นจุดเกิดเหตุนะนะ นางสาวกัญญาอายุยี่สิบหกนะคะ ครับ
เธอเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยค่ะในร้านก็มีลูกค้ามานั่งดื่มนั่งกินกันอยู่สามโต๊ะ
แจ๊คผู้ตายก็นั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนสอทอเปี๊ยกคนยิงก็นั่งอยู่อีกโต๊ะหนึ่งนะคะ
ระหว่างที่นั่งดื่มนั่งกินกันอยู่สองโต๊ะนี้เขาทะเลาะกันโวยวายเสียงดังเลยค่ะ
สทเปี๊ยกคนยิงเนี่ยโวยวายเหมือนกับให้ของลับ ตัวในแจ๊คฝั่งผู้ตายเนี่ยเขาโมโห
แจ๊คเนี่ยกระโดดถีบก่อนเลยถีบเตะต่อยสอทอเปี๊ยก ก็มีคนไปพยายามห้าม
สทเปี๊ยกเนี่ยตัวเล็กสู้ไม่ไหวขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านไปก่อน
แต่สุดท้ายย้อนวนกลับมาอีกรอบนะคะพอมาอีกรอบนี่แหละจอดรถถือปืนตรงไปหาในแจ็คเลย
คนในร้านเห็นท่าไม่ดีก็ไล่ในแจ๊คกลับบ้านกลับบ้านไม่ทันกลับบ้านค่ะ ครับ
ถูกยิงจนเสียชีวิตอยู่หน้าร้านขายของชำนี่แหละ พอยิงเสร็จสอทอเปียกก็หนีไปนะคะ
คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุที่พื้นหน้าร้านขายของชำยังมีคราบเลือดเต็มเลยนะคะ
เพื่อนร่วมงานของในแจ๊คผู้เสียชีวิตบอกว่าในแจ๊คกับกลุ่มเพื่อนเนี่ยค่ะ ก็ชอบไปนั่งดูมวยกันที่ร้านนี้แหละ
ก็ดูมวยกันไปเฮฮากันไปดื่มกันไปสอทอเปี๊ยกก็เล่นมวย
ก็มาด้วยกันเนี่ยก็เจอกันอยู่บ่อยทุกอาทิตย์แต่ไม่ได้สนิทกัน
ก่อนเกิดเหตุในแจ๊คเหมือนกับแพ้พนันมวยสอทอเปี๊ยกเพื่อนบอกแบบนี้
แพ้พนันมวยสามร้อย ในแจ๊คควักแบงค์พันยื่นให้ สอทอเปียกไม่มีเงินทอน
แจ๊คก็เลยบอกว่างั้นก็เอาไว้ก่อนยังไม่ต้องเอา
แต่ไม่รู้ว่าสอทอเปี๊ยกไปอารมณ์เสียเรื่องอะไรมา
แจ๊คพูดแค่นี้สอทอเปี๊ยกโมโหด่ากลับในแจ๊คเลย
แล้วก็ด่ากลับในลักษณะที่ว่าให้ของลับ อืม ในแจ๊คทนไม่ไหวนะคะกระโดดใส่ก่อน
คือทั้งต่อยทั้งเตะสอทอเปี๊ยกจนสอทอเปี๊ยกเนี่ยสู้ไม่ได้
กลับบ้านไปเอาปืนมาค่ะแล้วก็มายิงเลยนะคะ
เพื่อนของผู้ตายบอกว่าสอทอเปี๊ยกทำเกินไป มันเป็นเรื่องแค่เงินสามร้อย
แต่ก็รู้มาว่าสอทอเปี๊ยกเป็นคนอารมณ์ร้อนพอสู้ไม่ไหวก็อาจจะอับอาย
ตัวเองเป็นถึงประธานสภาเทศบาลตำบลบางปะกงถูกในแจ๊คกระโดดถีบ
กระโดดเตะอะไรแบบเนี้ยก็เลยแค้นใจคาดว่าเป็นแบบนี้นะคะ
อันนี้เพื่อนผู้ตายบอกสทเปี๊ยกก็เลยกลับบ้านไปเอาปืน
ย้อนกลับมายิงในแจ๊ค
ไม่น่าจะรวยได้แล้วมั้ง ทำกันขนาดนี้ ไม่น่าจะยิงอะแล้วลูกเขาก็จะออกด้วย เดือนหน้าเนี่ย คือเรามองว่าคือเขาน่าจะเมาอะไรมาหรือเปล่าหรือว่าเป็นเป็นพวกที่แบบชอบกลางหรือเปล่า เขาเขามีเขามีเออ เขามีตำแหน่งไงเขาเป็นคนใหญ่ไง
เจ้าของร้านขายของชำนะคะนางบุญยืน
หลำเจริญอายุห้าสิบห้าปีบอกว่าลูกสาวเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด

ค่ะก็อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะคะว่าลูกสาวเจ้าของร้านเล่าเหตุการณ์ให้ฟังตามลำดับเลยครับคือลูกสาวเนี่ยบอกว่าเห็นเหตุการณ์แต่ไม่รู้ว่าเริ่มต้นเรื่องเนี่ยเขาทะเลาะอะไรกันประเด็นที่ร้านเปิดเป็นสถานที่ให้คนมาเล่นพนันมวยด้วยหรือเปล่าเจ้าของร้านบอกไม่จริงก็คือเขามานั่งดื่มนั่งกินที่ร้านแล้วก็ป

ก็เลยฝากบอกไปยังสทเปียกบอกว่าถ้าอารมณ์ร้อนแบบเนี้ยกลับบ้านไปสงบสติอารมณ์ไม่ดีกว่าเหรอกลับบ้านไปไปเอาปืนวกกลับมาก่อเหตุแบบนี้เนี่ย คือเจ้าของร้านบอกว่าสงสารภรรยาของในแจ็คผู้เสียชีวิตค่ะเพราะว่าท้องอยู่นะคะก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะใช้ชีวิตยังไงต่อ ก็รู้สึกว่าไม่ให้เกียรติเราเราค้าขายฉันรู้สึกว่าไม่ให้เกียรติฉันเลยฉันค้าขายได้เงินมาใช้จ่ายแต่มาทำแบบเนี้ยแล้วคนที่ไหน
ตัวเองไม่ได้มาบ่อยไม่เคยมาตรงนี้ก็ไม่น่าจะมาในใจของฉันอยากพูดแบบนี้ไม่น่าจะเข้ามาเพราะไม่เคยมาซื้อเหลือไม่เคยมาซื้อของฉันกินอย่างดีก็แค่เอ็มขวดน้ำเปล่าขวดถ้ามาเอ่อฉันพูดตรงว่าถ้ามาก่อเรื่องอย่างนี้ไม่อยากให้มาใช่เอ่อมายิงลูกค้าเรา
อืมคือเจ้าของร้านเขาก็แม่จากนี้ไปใครไปใครมาก็บอกโอ้ร้านนี้ไงอืมที่ยิงกันตายอย่างเงี้ยค่ะเขาก็รู้สึกว่ากังวลอ่ะใช่ไหมคนก็จะกลัวกันหมดหรือเปล่าคือข้อมูลจากเจ้าของร้านที่ให้กับผู้สื่อข่าวของเราคือคุณสุชาดาเนี่ยมีอยู่สองประเด็นนะฮะค่ะที่เราไปตามต่อนะครับท่านผู้ชมครับทั้งเรื่องที่ว่ากลับบ้านไปเอาปืนกับเรื่อง
รยาของผู้ตาย นะฮะ วันนี้คุณสุชาดานะครับเอาตรงภรรยาก่อนนะภรรยาของผู้ตายนะครับ ได้ไปเจอนะฮะนางเรือนสาโลนอายุยี่สิบห้าปีนี่ครับเธอเป็นชาวกัมพูชานะครับภรรยาของนายแจ็คที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ ตอนนี้เธอท้องแปดเดือนครึ่งฮะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ ใกล้จะคลอดแล้วลูกในท้องเนี่ย สิบตุลาคมนี้ถึงกำหนดคลอดแล้วนี่ฮะ
เธอลูบท้องให้เราดูเนี่ย ลูกชายนะอยู่ในท้องเนี่ย เล่าไปก็ร้องไห้ไป บอกสิบตุลาคมนี้กำหนดคลอดแล้ว กลายเป็นว่าสามีต้องมาเสียชีวิตลูกต้องกำพร้าพ่อตั้งแต่ยังไม่ทันเกิด
ค่ะ เธอบอกกับเราอย่างนี้ครับ เรื่องราวต่างๆของเธอกับสามีเนี่ยนะแล้วเธอก็พาคุณสุชาดา ไปดูของใช้เด็กที่เธอกับสามีเก็บหอมรอมริบ ซื้อเอาไว้รอลูกชายที่กำลังจะเกิดด้วย
นี่ฮะ คือได้ไปดูเธอก็ร้องไห้อีกบอกว่าเธอเนี่ยเป็นชาวกัมพูชานะอยู่กินกับสามีสองคน ตอนที่ตั้งท้องเนี่ยสามีก็ให้เธอออกจากงานนะ บอกว่าเออเดี๋ยวจะดูแลเธอกับลูกเองกลายเป็นว่าตอนนี้ต้องมาเสียสามีที่เป็นเสาหลักของครอบครัวไปไหนลูกก็จะคลอดอีกหลังจากนี้เธอจะใช้ชีวิตยังไง นอกจากนี้เรื่องคดีเนี่ยเธอก็กังวลว่าจะไม่ได้รับ ค่ะ
ความเป็นธรรมนะครับ ทั้งๆที่ตอนนี้ตำรวจก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าคนร้ายคือใครแต่ทำไมยังจับคนร้ายไม่ได้ เธอกังวลเกี่ยวกับอิทธิพลของคนร้ายถ้ามีคนช่วยเหลือจนหลุดคดีแล้วเธอกับลูกในท้องจะทำยังไง
ก็ยิ่งไม่ปลอดภัยใหญ่ ยืนยันว่าจะยังไม่นำศพสามีกลับบ้านที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
จนกว่าคดีของสามีจะมีความคืบหน้า
เนื่องจากกลัวว่าคนก่อเหตุเนี่ยจะไม่ได้รับโทษ
แล้วสามีเธอจะต้องตายฟรี
กลัวเขาจะหลุดคดีแล้วเขาจะกลับมาทำร้ายหนูกับลูกอีก
แล้วแฟนหนูไม่อยู่หนูจะพึ่งใคร
อยากให้เขามอบตัวอยากให้เขามารับผิดชอบสิ่งที่เขาทำกับแฟนหนู
หนูก็ไม่ยอมอะแฟนหนูทั้งคนแล้วลูกหนูกำลังจะออกอะ
ออกมาไม่มีพ่อไม่มีใครเลี้ยง
ทีนี้ข้อมูลที่ว่า
ผู้ต้องหาก็คือสทเปี๊ยกเนี่ย
หลังจากเกิดเหตุก็กลับไปที่บ้านไปเอาปืน

นี่คือสอทอเปี๊ยกนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เราไปที่บ้านของสทเปี๊ยกนะครับ
ที่บ้านนี่เจอกับพ่อของสอทอเปี๊ยกนะฮะ
ชื่อว่านายวีระอำพลชัยอายุแปดสิบสามปีแล้ว

พ่อของสอทอเปี๊ยกบอกกับคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเออนี่ก็เพิ่งทราบเรื่องเหมือนกัน

ก็ไปดูมวยไปเล่นมวยตามปกติ

แต่เมื่อวานลูกไม่ได้ย้อนกลับมาที่บ้านมาเอาปืนนะ
ยืนยันว่าที่บ้านไม่มีปืน

ส่วนสาเหตุที่ลูกไปยิงเขาตาย
คาดว่าลูกชายน่าจะอับอาย
ที่ถูกเด็กมันเตะมันต่อยมันกระทืบ

เพราะลูกชายมีตำแหน่งเป็นถึงประธานสภาเทศบาลตะบนบังปะกง

พ่อยืนยันว่าลูกชายไม่ใช่พวกขี้เหล้าเมายา
ไม่ใช่คนชอบเอาปืนไปกลางกับใคร
ที่ทำลงไปคงเป็นเพราะทนไม่ได้จริง

พ่อของสอทอเปี๊ยกบอกกับเราว่า

ถ้าลูกชายกลับมาที่บ้าน
แล้วจะมาเอาปืนไปยิงคนจริงเนี่ย

แต่นี่ลูกชายเนี่ยออกไปดูมวย

จนเกิดเหตุยิงเขาตายแล้วเนี่ยก็หายไปเลย

ร้องกับใครแล้ว แล้วตอนนี้เรา
ติดต่อเขาบ้างไหมไม่ติดไม่ติดมันไม่ติดอะผมก็

บอกลูกชายยังไงบ้างฮะ

ติดต่อให้เขามามอบตัวยังไงอยากอยาก
บอกผ่านสื่อไหมฮะถ้าเขาดูอยู่

เป็นของเขาเองหรือของ ไม่ไม่รู้
เขาไม่มีปืนหรอก

บอกว่าสอทอเปี๊ยกคนนี้เขา

มวยจริงไปทุกอาทิตย์แหละ

มาโชว์กลางหรืออะไรเพราะว่ามีตำแหน่ง

ประกง หลังเกิดเหตุนี้ทุกคนยัง

เพื่อนร่วมงานทุกคนก็บอกหมดเลยว่า
มอบตัวเถอะสทเปี๊ยกยังไง
ก็มอบตัวเถอะแต่สุดท้ายตำรวจส

แล้วนะคะสทเปี๊ยกคนนี้นาย
วัชพงศ์อำพลชัยอายุหกสิบห้า
ปีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแต่ว่า

ทนแรงกดดันไม่ไหวมอบตัว

รายงานความคืบหน้าค่ะ ครับ